รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
มูไนท์ในค่ำคืนนี้สามพิธีกรมูตัวพ่อมูตัวแม่และมูขั้นเทพของเรา
ยังคงอยู่ที่จังหวัดนครพนมครับ เพื่อตามรอยตำนานพญานาคราช
หลังจากที่เดินทางเข้ากราบสการะบูชาพระอุรังคธาตุที่พระธาตุพนมแล้ว
พร้อมเปิดเรื่องราวขององค์พญานาคที่ปกปักรักษา
และเปิดตำหนักพญานาคราชทั้งเจ็ดพระองค์ที่ไม่เคยเปิดให้ชมที่ไหนมาก่อน
ต้องบอกว่าการเดินทางในการเปิดตำนานพญานาคราชในครั้งนี้
ถือเป็นฤกษ์งามยามดีมากๆครับเพราะไม่ติดขัดและไม่มีอุปสรรคใดๆเลย
ที่สำคัญยังได้ข้อมูลที่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อมาเล่าสู่กันมากมายเลยทีเดียวครับ
แห่งพญานาคาราชเลยนะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปจากโรงแรมไปที่พระธาตุมหาชัย
ที่วัดพระธาตุมหาชัยกันเลยฮะ วัดพระธาตุ
มหาชัยอยู่ที่ตำบลมหาชัยจังหวัดนครพนม ซึ่งพระธาตุองค์
มีรูปทรงแปดเหลี่ยมภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
และพระอรหันต์สารีริกธาตุของพระอัญญาโกณทัญญะ
พระสารีบุตรและพระอนุรุทธะยอดพระธาตุมีฉัตรทองคำบริสุทธิ์
หนักถึง สองร้อยสามสิบเก้า บาทเลยทีเดียวครับ
ฐานพระธาตุนี่สร้างจากอิฐ ก้อนหิน ก้อนหินซึ่งเป็นหินแผ่นใหญ่ๆ
ถ้าอยู่บนบกมันจะแข็งต้องขุดมาจากพื้นดินนะ
เอามาถากได้ความกว้าง สิบห้า เซนหนา สิบ เซนยาว สามสิบ เซน
ทั้งหมด ห้าพันสามร้อยยี่สิบ ก้อน
ตอนสร้างพระธาตุองค์ข้างในนะผู้หญิงขึ้นไม่ได้นะ
เพราะว่าช่างที่มาทำเนี่ยมาจากอยุธยาสองผัวเมีย ค่ะ
ตอนแรกก็ให้ให้ผู้ชายนี่ขึ้นไปแล้วผู้หญิงส่งปูน
ทีนี้พอสูงขึ้นไปมันส่งปูนไม่ได้ ผู้หญิงขึ้นไป
ทุกครั้งที่ขึ้นไปมันจะถล่มลงมาเลย
สามครั้งก็เลยเออ แรงว่าพระธาตุนี่ห้ามผู้หญิงขึ้น อื
ก็เลยจากนั้นมาไม่มีผู้หญิงขึ้น
คนที่จะส่งปูนก็เป็นพระเณร ค่ะ
ตอนนั้นผมก็เป็นสามเณรก็ส่งปูนให้ช่าง ก่อขึ้นไป ค่ะ
จนเสร็จใช้เวลาสี่ปีพระธาตุมหาชัยนี่
ตรงกับคนที่เกิดวันพุธตอนกลางวัน
จะมีเทพดาเทวดารักษาเนี่ย สิบเจ็ดตน

ก็จะใช้ทูบสิบเจ็ดดอก เทียนขาวหนึ่งคู่
ดอกบัวสามดอกทุกครั้ง
ก็จะประสบความสำเร็จบ้างอย่างที่ผมว่า

แต่ถ้าบารมีของเราไม่ถึง

หลังจากหลวงปู่คำพันธ์มีดำริสร้างพระธาตุนั้น
ที่จะสร้างมหาเจดีในครั้งนี้
ช่วงท่านอธิษฐานขอสร้างพระธาตุมหาชัย
แรงอธิษฐานอันบริสุทธิ์แรงไปถึงสามโลก
จนพญานาคผู้เป็นใหญ่ในเมืองบาดาน
ได้มอบให้เสนานาคห้าตนผู้มีอิทธิฤทธิ์เหนือพญานาคธรรมดา
ได้มาปกปักรักษาพระธาตุมหาชัยแห่งนี้นั่นเอง
เชื่อกันว่าตรงพระธาตุนี้จะมีพญานาครักษาอยู่
ก็คือ ปัญจนาคราช
ปัญจนี้ท่านจะแบ่งกันก็คือห้าตนเนาะปัญจแปลว่าห้า
ตนตนหนึ่งก็อยู่ที่กุฏิหลวงปู่
ตนหนึ่งอยู่ที่ศาลาการประเรียน
ตรงหนึ่งอยู่ที่พิพิธภัณฑ์หลวงปู่

อีกตนหนึ่งที่สำคัญคืออยู่ภายในพระธาตุมหาชัย
มีนามว่าชัยนาคราช
ท่านมีมเหสีนามว่าเจริญศรี
ทั้งสองท่านก็จะรักษาพระธาตุมหาชัย

จะมีสีแตกต่างกัน ตามยศตามศักดิ์ตามบาร
มีสีเขียวเนี่ยก็ถือว่า บารมีสูงส่ง
เรื่องราวสายสัมพันธ์แห่งบุญของหลวงปู่คำพันธ์กับพญานาคราชนั้น
ถูกถ่ายทอดแก่อาจารย์โชติอนันต์ที่ได้ฟังและจดจำเรื่องราวจากหลวงปู่เอง
ที่เคยนิมิตถึงพญานาคราชครับ
หลวงปู่กับพญานาคเนี่ยเกี่ยวพันกันตั้งแต่สมัยหลวงปู่บวชใหม่ๆ
น่าจะประมาณ สี่ห้าพรรษาแรก ก็ อืม
ก็คือวันหนึ่งท่าน หลวงปู่ท่านจะสอนนักธรรม วันธรรมดา
ถ้าวันพระนี่จะหยุดแล้วก็พาพระเณรไป ไปฉันเข้าป่าที่เถียงนา
ให้พระเณรให้ชาวบ้านเนี่ยไปหาอาหาร
ว่ามีลูกสาวพญานาค ขึ้นมาจาก น้ำเนี่ยมาขอ
ปู่ ขอมูลก็คือขอ อยากได้ลูกกับหลวงปู่
พูดง่ายๆหลวงปู่ไม่ได้แต่มาเป็นพระ
โยมจะมาทำยังไงไม่ได้ ไม่ได้ก็จะปล้ำเอา
ก็ปลุกปั้มกันในฝันนะอันนี้ในฝัน
ปลุกปล้ำกันเสร็จแล้วก็ได้แล้วมูลก็ไป

ฝันได้เสียกับลูกสาวปู่ศรีสุโธนาคราช
จากนั้นมาก็ สิบกว่าปี
สิบกว่าปีย้ายมาอยู่บ้านมหาชัย
ก็ปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยมีลูกจริงๆ
เป็นคนเป็นชายหนุ่มรูปงาม
เป็นเรือ เป็นพญานาคเรือให้หลวงปู่ขี่ไป อืม
พอขี่ไปถึงระหว่างกลางก็มีจดหมาย
ฉบับหนึ่งแวบมาจากอากาศ
เป็นจดหมายของแม่ บอกว่าลูก ลูกได้พาชาวบ้านชาวญาติโยมมาสร้างบ้านใหม่นี่
จะทิ้งเขาไปไม่ได้นะให้กลับเดี๋ยวนี้
หลวงปู่ก็เลยบอกไอ้นาคคนนั้นที่แปลงเป็นเรือนะบอกว่า
โยมหรือว่าลูกไปส่งปู่เดี๋ยวนี้ปู่ไปไม่ได้
ก็เลยมาส่งพอส่งมาปุ๊บหลวงปู่ตื่นจากฝันพอดี
ฝันก็คือนอนในท่าไม่ปกติพร้อม ที่จะตายพูดง่ายๆ อืม อื
จากนั้นมาชายหนุ่มคนนั้นกลับไปเนี่ย น่าจะถูกสำเร็จโทษเพราะทำงานไม่สำเร็จ อืม
ก็คือถูกประหารหรืออะไรสักอย่างหนึ่งตายจากเมืองนาค
มาเกิดเป็นมนุษย์จริงๆเป็นมนุษย์เกิดที่อำเภอพิบูลมังสาหารอุบล
ก็ตามหาพ่อนะ อายุเจ็ดปีแปดปีตามหาพ่อตั้งแต่อุบลขึ้นมาขึ้นมาถึงธาตุพนมมาเจอพระดังๆก็ไปนั่งดูไม่ใช่อืม
ไม่ใช่จนกระทั่งวันหนึ่งมาเจอหลวงปู่ โอ้องค์นี้แหละใช่พ่อของเราในอดีตชาติ
ก็เลยมาขอบวชเป็นสามเณรกับหลวงปู่ ทุกวันนี้ชายคนนั้นก็ยังอยู่ อายุน่าจะสามสิบกว่าอืม
แล้วหลวงปู่ก็เล่าว่า ในนิมิตหรืออาจจะเป็นญาณของท่านท่านก็อาจจะ บอกว่าเป็นนิมิต
ความจริงท่านอาจจะรู้ ว่าทางที่พญานาคมาพบหลวงปู่มีสองทาง ทางหนึ่งก็กุฏิท่าน จะมีเปลวพญานาคขึ้นมา ใต้เตียงนอน
ทุกครั้งที่มีเรื่องเดือดร้อนหรือ อยากจะได้รับความช่วยเหลือเนี่ยนึกถึง นาคเนี่ยนาคก็จะขึ้นมาพบหลวงปู่ตรงนั้น ที่หนึ่ง อืม
อีกที่หนึ่งก็คือหน้าพระธาตุที่ชี้ให้ดูก็จะเป็นเปลวทางทางเที่ยว ก็จะไปออกน้ำโขง
มันมีเรื่องไอ้เกี่ยวข้องอันหนึ่งก็คือวันที่หลวงปู่เสียนะมรณภาพนะมีผู้หญิงคนหนึ่งนำพวงหรีดมา มาบูชาศพหลวงปู่
วันนั้นน่าจะประมาณสี่ห้าทุ่มคน ส่วนใหญ่ก็นอน ที่ไม่นอนก็มีน้อย
มาเจอผมพอดีแต่งชุดขาวเก้าผม มวยด้วยผ้าสีแดงคาด
บอกว่าปู่ศรีสุโธให้หนูในนำพวงหรีดมาถวายบูชาศพหลวงปู่
ผมคิดในใจนะ ผู้หญิงคนนี้เนี่ยไม่รู้จักกันกับผมเนี่ยทำไมมาพูดเล่นตลกกับผม
ปู่ศรีสุโธที่ไหนมีผมคิดในใจนะ แต่คล้ายๆก็โดนสะกดจิตก็คล้อยตามแกหมดเลย
ก็พาแกไป วางพวงหรีดก็คุยกันอยู่นะนานประมาณสามสิบนาที
เสร็จแล้วผมก็ไปส่งแกถามว่ามามาจากไหนมาจากเมืองบาดาล
ปู่ศรีสุโธให้นำพวงหรีดมาถวาย เอ้า ทำไมหนูมาคนเดียวมาคนเดียวเป็นผู้หญิง อืม
เสร็จแล้วผมก็ตามไปส่ง จะถึงกุฏิหลวงปู่ต้นต้นมะเดื่อนั่นแหละผมก็กลับหลังหัน
ไม่รู้ว่าแกไปไหนแหละก็ไป ตื่นเช้าขึ้นมาก็เห็นพวงหรีด
เขียนว่านาคินและคณะ ใน พวงหรีดนะ ผมก็ชี้ให้คนดูนี่เมื่อคืนนี้นะอืม
ปู่ศรีสุโธนำให้นำมาถวายนะคนก็แตก ตื่นเฮฮากันไป อืม อืม
อันนี้จริงหรือเท็จผมก็ไม่รู้แต่ว่าคนที่มาหาผมทำไมมาพูดกับผมแบบนั้น
ตอนแรกผมไม่เชื่อ แต่พอ บวกลบคูณหารดูปฏิติประต่อเรื่องราวปู่ศรีสุโธกับหลวงปู่เนี่ยมันน่าจะจริง

และนี่คือเรื่องราวที่ไม่เคยบอกเล่าที่ไหนมาก่อน
คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้แล้วแต่ใจคุณและพญานาคทั้งห้าตน
ที่ปกปักรักษาวัดพระธาตุมหาชัยแห่งนี้ มีชื่อเสียงเรียงนามอย่างไรกันบ้าง
ไปฟังและไปเปิดตำนานไปพร้อมๆกันครับ
จุดที่หนึ่งคือกุฏิหลวงปู่ เรียกว่าโภคนาคราช
กายของท่านจะเป็นสีลุ้งสีทอง ที่กุฏิหลวงปู่นี่จะมีพระพุทธรูปประจำหลวงปู่นะ
เรียกว่าพระพุทธศักดิ์สิทธิ์มหาชัย สร้างปี สองพันห้าร้อย ค่ะ
กึ่งพุทธกาลพอดี หน้าตักสิบสามนิ้วสูงสิบแปดนิ้ว
อันที่สองคือสุขันนคราชอยู่ที่ศาลา องค์ที่สามเนี่ยอยู่ที่พิพิธภัณฑ์หลวงปู่
เป็นพระนาคราชพระก็คือกำลัง องค์ที่สี่อยู่ที่โบสถ์ ค่ะ
โบสถ์นี่ ยะสะยะสะแปลว่ายศยะสนคราช
ใครต้องการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งหรือสอบบรรจุ
เป็นข้าราชการก็จะมาขอขอกับยะสะ แล้วก็พระธาตุ ชัยยะนาคราช
ก็คือชัยเป็นผู้รักษา ถ้าชัยยะนี่จะสีเขียว
รอบพระธาตุจะมี พญานาคกายสีเขียวหมดเลย เป็นสัญลักษณ์
แล้วก็มีมเหสีนามว่าเจริญศรีเจ้าแม่เจริญศรี
ทั้งสองท่านนี่ดูแลพระธาตุตรงบันไดทางขึ้น
พระธาตุทั้งสองข้างนี่จะมีพญานาคสามเศียรหรือสามหัว
ที่แรกหลวงปู่อยากจะให้เป็นหัวเดียวสร้างหัวเดียว
ก็พอดีวันหนึ่ง นายช่างที่สร้างนี่
เขา เอ่อเอาปูนผสม แล้วก็เอาฝาปิดไว้ ในถังปูน
เสร็จแล้วก็ไปทานข้าว กลับมาตอนเที่ยงมาเปิดดู
พบงูสามตัว ทำหัวต่อกัน
ก็นำเรื่องไปบอกหลวงปู่ว่าหลวงปู่เกิดเหตุแบบนี้นะ
หลวงปู่ว่าอ๋อแสดงว่าพญานาคนี่ หรืองูนี่ต้องการสื่อให้ทราบว่า
ไม่ให้สร้างพญานาคหัวเดียวให้สร้างเป็นสามหัวก็เลย
นี่ที่มาของพญานาคสามเศียร ตัวนี้นะครับ สร้างตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสิบ เจ็ด
เกือบห้าสิบปี เวลาผมมาไหว้พระธาตุกลางคืนเนี่ย
ความรู้สึกนะเหมือนกับมีสิ่งมีชีวิตเคลื่อนไหวตลอด
ผมมามาบนมาจุดธูปเทียนขอถูกลอตเตอรี่ อยากจะเอาเงินไปทำกฐิน อืม
สร้างกฐิน เพราะผมเชื่อว่ากฐินนี่ได้อานิสงส์แรง
ตอนนั้นผมมีเงินอยู่ไม่พออยากได้สักแสน
ก็เลยมาจุดธูปตอนดึก ที่ไม่มีคนแล้วจุดธูปจุดเทียนค่ะ อ่า
ปรากฏว่ามีลมพัดสามครั้ง จุดไม่ติด
แล้วสัมผัสได้ว่าจะมีคนอยู่ข้างหลังผมนี่มาเป่า
ผมก็ มองดูไม่มีใครคิดว่าต้องเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่รักษาพระธาตุ
ตอนนั้นยังไม่ทราบว่าเป็นพญานาคแต่ตอนหลังใช่พญานาคจริงๆ
คุณทำแบบนี้มันไม่ถูกเพราะว่าการสร้างบุญจะไป
เอาลอตเตอรี่หรือหวยใต้ดิน ซึ่งมันผิดทั้งกฎหมายทั้งศีลธรรมนี่
มาทำบุญถึงทำคุณก็ไม่ได้บุญอย่าทำดีกว่าเตือนสติประมาณนั้น
ผมก็เลยเออใช่มีเท่าไหร่ทำเท่านั้น ก็เลยทำ อืม
ปีนั้นก็ได้เงินกฐินสามหมื่นเมื่อ สามสิบปีที่แล้วนะก็ถือว่าเยอะอยู่นะ
สิ่งเหล่านี้มีจริง แล้วในพระไตรปิฎกก็กล่าวไว้ว่า พญานาคมี อิทธิฤทธิ์มีอืมอืม
แสดงฤทธิ์ได้ พระพุทธเจ้าแสดงฤทธิ์ได้ เสด็จขึ้นไปชั้นดาวดึงส์
แค่ลัดนิ้วมือ แค่นี้ถึงชั้นดาวดึงส์ อืม

มีพญานาคเฝ้าอยู่สามตน

ห้าร้อยสามสิบเจ็ด หลังจากที่หลวงปู่คำพันธ์พูด
เขาได้สร้างขึ้นมาทันทีเลย สร้างขึ้นทันทีเลย

บังเอิญวันนั้นมาเอ๊ะทำไมวันนี้เงียบจัง

เลยถามเขาว่าทำไมเงียบจัง
เขาเลยบอกว่ามีเด็กเข้ามาเอาเท้าลูบของ พอลูบของปุ๊บมันจะมีมือดำๆ
ใหญ่แล้วมีแสงไฟออกตามนิ้วคว้าขาเด็ก

ช่วงเช้าที่พวกแม่คายไปตลาด

เขาจะเห็นเป็นงูตัวใหญ่มาก

ขวางถนนเนี่ยเหรอ